ลีลาแดนส์นะคะแบบแซ่บแบบซีดนะคะ
ของคุณแน็กชาลีกลับมาแล้วจ้ะ
คือเนี่ยเมื่อวานใส่ชุดแบบแดงไหนไง

ไปเต้นประชันเหล่าอินฟูดังแก๊ง
เป็นยังไงไปชมเลยค่ะ

ซีดซาดอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เจ้าตัวขอพักงานไป สอง อาทิตย์ ถามว่าไปทำอะไร สอง อาทิตย์คือไปเฝ้าลูกๆหลานๆ เด็กๆเนี่ยแหละค่ะเออ นั่นน่ะสิ

นางกลัวตกน้ำตกท่าเออนะคะ

การ คัมแบ็ก มาโชว์ลีลาความเกลียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ผมแค่แบบว่าอยากพักบ้างแล้วตอนนี้ยัง

โดยแพลนหลังจากนี้ฟังให้ดี

โอ้โหรูปนี้หล่อเขาบอกว่าเขามีไอดอลนะอยากได้กล้ามโตหน้าท้องแน่นเหมือนกับพี่ณ
จะดีงามพระรามแปดมากเขาบอกแบบนี้

แต่ใดนะคะคุณผู้ชมตลอดการสัมภาษณ์ครั้งนี้
น้องแน็กชาลีนะคะเขาคงไม่ปลื้มกับปอยผมเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม
เขาทำแบบเนี่ยสะบัดแล้วสะบัดอีกสะบัดไปสะบัดมานะคะ
จนนักข่าวก็มึนหัวตามไปเลยจ้า เออไปดูกันหน่อยค่ะ ค่ะ

จำไม่ได้เหมือนกันมีชาร์จแบตพร้อมแล้ววันนี้ก็เป็นการทำงานวันแรกเลย
ที่แบบได้กลับมาทำงานวันแรก ใช่ก็อยากจะโชว์บ้างครับผมใช่ฮะ ตอนนี้มีแต่เหงื่อครับผม ตอนนี้ฮะ ผอมลงจะโชว์ซิกแพคเหรอคะ
ได้พี่ณเดชน์ได้แบบพี่ณเดชน์ก็น่าจะดีแต่ว่าสไตล์หุ่นผมอาจจะบางกว่าหน่อยอะไร
เหมือนเดิมครับผมโสดฮะน่าจะอีกยาวไกลเลยครับผมเหงื่อแตก เหงื่อแตก
เขาเรียกว่าปอยผมพิษวาส ระหว่างที่สัมภาษณ์ไปนั้นพี่แจ๊กกะลีนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะ
หัวดิฉันเอียงตามอย่างเงี้ยแหละค่ะเพราะว่าปอยก็แบบเออนะคะ ทรงนี้ทำไม่ยากนะ นั่งวินมอไซค์ให้พี่วินบิดให้มิดใหม่
ได้ตรงนี้เลย ถูกต้อง รับรองพริ้วแน่นอน
รอดูซิกแพคน้องแน็กนะคะว่าจะเท่าพี่ณเดชน์หรือเปล่าเนาะ